จากรุ่นพี่นางสาวไทยมาต่อกันที่รุ่นน้องนางสาวไทยอย่างน้องบิ้นซีรีทรกันบ้างนะคะ
และสืบเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ
ปีนี้เขาก็เลยงดการประกวด
น้องบิ้นก็เลยครองมงกุฎสองปีซ้อน
ส่วนที่หลายคนถามว่ามีการประกวดนางสาวไทยไหมจะยังมีอยู่หรือเปล่า
น้องบิ้นเนี่ยก็บอกว่ายังไม่ชัวร์เลยว่าปีนี้จะจัดหรือไม่
แต่ที่แน่เปิดจากช่วงคลายล็อกโควิด
เท่าที่คุยเนี่ยทีมงานบอกว่าจะจัดช่วงปลายปี

แต่ทางนี้เนี่ยบินก็เขาก็บอกแหละว่าก็ต้องดูความสงบความเรียบร้อยของโควิดเหมือนกัน
ใช่เดี๋ยวจะมีเปิดกล้องสองเรื่องค่ะ

ก็เป็นนางเอกเป็นตัวเอก
ใช่เพราะว่ามันมีตัวละครหลายตัวก็เลยคิดว่าเรียกว่าตัวเอกดีกว่า
ก็ต้องเรียนรู้ต้องแบบว่าคือเหมือนเราก็เป็นคนตั้งใจอะค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ว่าตั้งใจไปเรียนรู้มากแล้วก็
เชื่อมั่นในตัวน้องบิ้นนะเพราะว่าพัฒนาการเรื่องความสามารถ

บิ้นก็ได้ลงพื้นที่ไปช่วยนางงามรุ่นพี่อย่างพี่บุ๋มปนัดดา

เพราะพี่บุ๋มเนี่ยเขาพาลุยมาก

กรมการแพทย์กรุงเทพมหานครค่ะ

เราก็ได้เคยลองไปขอเขาลงชุมชนเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นการลงชุมชนแบบสหวิชาชีพด้านการแพทย์เลยคือลงไปช่วยดูยาของชาวบ้าน
ซึ่งมันเหมาะกับช่วง New Normal ตอนนี้พอดี เพราะว่าบินเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่กล้าไปโรงพยาบาล
ซึ่งบทบาทของศูนย์บริการวิชาชีพตรงเนี้ยช่วยได้มาก คือเราลงไปถึงพื้นที่เลย ไม่ต้องออกมาเดี๋ยวเราไปดูเองอะไร นี่ไงเป็นรุ่นน้องต้องตามรอยรุ่นพี่รุ่นพี่บุ๋ม ช่วยเหลือสังคมยังไง รุ่นน้องก็ ค่ะ อืม
สารต่ออย่างนั้นรุ่นพี่รุ่นน้องเขาจะเป็นแบบนี้ ถูกต้องนะคะก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ